คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
ชายหญิงคู่หนึ่งขับรถไปบนถนนรามอินทราขับ
ขับอยู่เฮ้ยทำไมมันมีวัยรุ่นสองคนขาสั้นขายาวนักเรียนกับนักศึกษา
ยังอยู่ในยูนิฟอร์มนะฮะใส่หมวกกันน็อกแล้วเอาปืนไปไล่ยิงคู่หลีแถม
ลงจากรถไปไล่ตีไล่ต่อยกันจนล้มอยู่กลางถนนเป็นเหตุการณ์อุกอาจมากกลางกรุงเทพแบบนี้ครับ
มันหากันง่ายฝ่ายหนึ่งมีปืนเนี่ยโอ้โหไล่ล่ากันมาอีก
ฝ่ายหนึ่งก็มาทางขวามากันสองคัน
แล้วฝ่ายนั้นก็เหมือนจะเอาปืนมาฝ่ายนี้เขามีขวานด้วย
ค่ะ นี่อันนี้ขาสั้นนี่นี่มัธยมคนซ้อนขายาวเหมือนจะเป็นอาชีวะนี่นะฮะ
มาไล่ยิงไล่ฟันกันกลางถนนคุณผู้ชม
ตอนเย็นของวันศุกร์ที่ผ่านมารถคันนี้เขาก็บันทึกภาพไว้ได้
เป็นกล้องหน้ารถนะฮะโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะ
พฤติกรรมอย่างนี้มันไม่หมดสักทีนะครับ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นปากซอยรามอินทาหนึ่งร้อย
ในคลิปก็เป็นกลุ่มนักเรียนชายวัยรุ่น
ทั้งคนขี่คนซ้อนมาด้วยกัน
ชุดนักเรียนนะฮะแล้วก็เป็นชุดนักศึกษาด้วย

ฝั่งซ้ายเนี่ยมากันสองคนชักปืนออกมา
เหมือนจะจ่อยิงวัยรุ่นที่ขี่รถมาทางขวา
แต่มันมีกระบะสีแดงส้มเนี่ยขวางอยู่
ก่อนที่วัยรุ่นสองคนก็มีการไปทำร้ายกันอยู่ข้างหน้าด้วย
เพราะว่าไอ้กลุ่มที่เข้ามาทีหลังเข้ามากันสี่ สี่คนสองคัน
ก็มีการไปต่อยกันอยู่ตรงนั้นไกลที่วงไว้แดงเนี่ยนะฮะ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะครับพลตำรวจตรี
พลทิศชัยรถครับท่านผู้บังคับการตำรวจนครบานสาม

วางแผนไปติดตามวัยรุ่นทั้งหกคนนี้มาให้ได้
เอามาดำเนินการให้ได้แม้จะไม่ได้มีเจ้าทุกข์แจ้งความก็ตามเพราะอะไร

ถ้าเกิดเขายิงขึ้นมาแล้วมันไปโดนชาวบ้านที่ขับรถอยู่จะเป็นยังไง

ถือว่าเป็นการกระทำที่เหิมเกลิมปล่อยไม่ได้
แล้วก็จะดำเนินการตามพรบออาวุธปืน
ฐานยิงปืนในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ล่าสุดตำรวจเดี๋ยวประสานไปที่เพจดราม่าแอคดิกก่อน
ขอให้เจ้าของคลิปเนี่ยเอาคลิปมามอบให้กับตำรวจ
เพื่อที่จะติดตามวัยรุ่นเยาวชนทั้งหกคนนี้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ค่ะ